บ้านอยู่แถวห้วยขวางแล้วก็เหมือนกับคุณป้าเนี่ย
ชอบขังหมาเอาไว้ในบ้านขังเอาไว้พอหมาตาย
ก็เอาหมาไปสตาฟคือไปทำเป็นเหมือนแบบยัดนุ่นไปในตัว
ทำเป็นตัวแบบนี้แล้วก็เอามาตากแดดไว้หน้าบ้าน
แล้วเหมือนกับว่าไปวางตากแดดไว้หน้าบ้านคนอื่นนะมั้ง

คือการจะสตาร์ฟพวกนี้มันต้องมีวิธีการทำที่ถูกต้อง

เอาเครื่องนงเครื่องในล้างให้สะอาดอะไรพวกนี้
ทีนี้ในเพจนี้ค่ะก็เลยบอกว่าให้คนมาร่วมลงชื่อกัน
เพื่อที่จะไปแจ้งความเอาผิดกับป้ามหาภัยคนนี้ที่สอนอห้วยขวาง

เราก็เลยส่งนักข่าวของเราไปที่บ้านป้าบ้านหลังนี้คุณผู้ชม
เราส่งคุณระวีการแก้ววิจิตไปนะคะ

ไปถึงไม่เจอป้าเจอลุงเนี่ยเป็นบ้านทาวน์เฮาส์สองชั้น
มีกรงเลี้ยงสัตว์เต็มไปหมดเลยมีหมาพุดเดิ้ลมีไก่แจ้นะคะ
คุณระวีการบอกกลิ่นมันแรงจริงคุณภาคภูมิบ้านหลังเนี้ย
แล้วคือตั้งแต่หน้าปากซอยแล้วได้กลิ่นเลย
ไปถึงปากซอยก็ได้กลิ่นโชยมาเลย
ยิ่งพอไปถึงบ้านโอ้โหกลิ่นมาเลยทีนี้
ก็ไปเจอคุณลุงคุณลุงบอกว่าป้าไม่อยู่ไปทำธุระข้างนอกตั้งแต่เช้าแล้ว
อืม คุณระวีการก็เลยงั้นขอคุยกับลุงก็ได้คุยได้แป๊บเดี๋ยวป้ามา
ครับเนี่ยป้ามาพอดีเลยก็เลยถามป้าว่าเรื่องของการทารุณกรรมสัตว์เอาหมาไปสตัฟฟ์เนี่ยมันเรื่องราวมันเป็นยังไง
ป้าก็เลยบอกว่าป้าถูกใส่ร้าย
คือคนข้างบ้านเนี่ยเคยทะเลาะกันมาก่อนเพราะก่อนหน้านี้เขาไปทำสุนัขตายชื่อว่าเจ้าช้างเบ้น เนี่ยก็คือตัวที่เห็นในภาพ
ครับ ป้าก็เลยสงสารเสียใจที่มันตายเลยเอาไปสตัฟเก็บไว้ ยืนยันว่าไม่ได้ทารุณสัตว์ยืนยันว่าที่เรื่องราวเหล่านี้ถูกกลั่นแกล้ง
แต่สตาร์ฟแล้วมาวางไว้หน้าบ้านอย่างนี้เลย นั่นน่ะสิฟังเสียงป้าดูหน่อยค่ะ
บ้านนี้ล่ะค่ะลูก มันเตะหมาแม่ตาย ตอนนั้นน่ะเรามีหมาแค่ตัวเดียว ชื่อไอ้ช้างเบน นะ
เราที่เราที่เราสตาร์ฟหมาไว้ เอาไว้มาทำบุญให้มันล่ะค่ะลูกเป็นหมาตัวแรกของเราอะค่ะลูก
ทางมูลนิธิวอตดอกเนี่ยเขาอยากจะมาช่วยคุณคุณป้าเนี่ยเอาหมาไปเลี้ยงด้วย
โอ้ยไม่ให้หรอกค่ะแม้แต่ขนมันก็ไม่ให้ลูก
ไม่ให้เพราะว่ามันไม่มีเงินเท่าแม่หรอกค่ะคุณแม่เลี้ยงเนี่ย
แล้วไม่มีใครจะมาเลี้ยงหมาได้ดีกว่าแม่หรอก
แล้วเราอาบน้ำมันเราเปลี่ยนเสื้อผ้ามันลูก
คนไหนใส่ร้ายแม่มันจะต้องตกนรกหมกไหม้อเวจี
และที่มันใส่ร้ายคุณแม่ก็เพราะว่าตัวมันโดนคดีไง
เข้าใจไหมคดีคดีที่บุกลุกบุกลุกคุกคาม

นะก็ให้มันไปสู้กันในศาลลูก
เพราะคุณแม่เป็นคนไม่ไม่ได้ทำอะไรใคร
แล้วอยู่ที่นี่สี่สิบปีแล้ว
ถูกตั้งฉายาว่าป้ามหาภัย
แต่จริงแล้วว่าชื่อคุณป้าแสงระวีกันใจรุ่งโรธนะคะเนี่ยค่ะ
อยู่ในซอยโพปั้นเอื้อมเขตห้วยขวาง
ที่ฟังจากคุณป้าก็คือบอกว่าเพื่อนบ้านนั่นแหละ ที่กลั่นแกล้งป้า แต่ป้าไม่ได้ให้เข้าบ้านนะ ดูจากข้างนอกนี่ก็โอ้โห ใช่ คุณป้าบอกแบบนี้ค่ะบอกว่า

จริงแล้วป้าเนี่ยเป็นร่างทรงด้วยนะใช่เป็นร่างทรงปู่เท้ามหาพรม
สมัยก่อนนี้พวกดาราเอ่ยเศรษฐีเอ่ย
จอดรถเต็มซอยนี่ขับรถคันหนึ่งสิบล้านยี่สิบล้านมาเฝ้า
หนูยังไม่รู้ว่าแม่คือใคร

อาจารย์แม่แสงระวีกันใจรุ่งโรจน์ใครก็รู้จัก
คนที่ใส่ร้ายป้ายสีคุณแม่
แล้วพยายามที่จะเอาชนะคุณแม่
ก็ถ้ามันไม่ยุติ
ก็ขอให้ฟ้าดินลงโทษมัน
ให้ถึงแก่ความตายตั้งแต่วันนี้
ภายในสามวันเจ็ดวันนี้นะ
ให้มีโรคร้ายรักษาไม่หายก็แล้วกัน
ยุติแค่นี้ก่อนนะ

เวลาหนูให้เขียนข่าว

ถ้าเสียหายทุกช่องแม่สั่งปิดหมดได้

เราก็ไม่ค่อยกล้าวิภาควิจารณ์

คืออย่างนี้ถ้าดูจากสภาพบ้านคุณป้าเนี่ยนะ
ก็ไม่ได้เป็นบ้านเดี่ยวที่ว่าใหญ่
แล้วก็เป็นพื้นที่ที่แยกอะไรออกมา

ดูจากสภาพพื้นที่บ้านแล้วกับหมาสิบกว่าตัวเนี่ย
อันนี้ก็ไม่รู้ว่าป้าดูแลแบบไหนยังไง

แต่ป้าบอกเขาซื้อไก่ดีให้กินมื้อเป็นพัน

โดยงานที่เขาดูแลด้านสุนัขเขาก็บอกว่า

ยิ่งตายแล้วเอามาสตาร์ฟแบบนี้สตาร์ฟแบบไหน

นี่ได้ข่าวเดี๋ยวพรุ่งนี้ทางเจ้าหน้าที่จะเข้าไปตรวจสอบ

นี่มันเคยมีกรณีหนึ่งจำลุงนกพิราบได้ไหม

จะเข้าไปตรวจสอบ สิบเอ็ดโมง